ถ้าคุณผู้ชมไปตามห้างหรือว่าตามธนาคารต่าง
สังเกตว่าธนาคารในประเทศไทยหลายแห่ง
เขาเริ่มที่จะเปลี่ยนบัตรไม่ว่าจะเป็นเครดิตก็ดี
เปลี่ยนมาเป็นแบบชิปการ์ดมากขึ้นแล้วนะคะ
แทนที่จะเป็นแบบแถบแม่เหล็กที่เราคุ้นเคยกัน

มีเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีกว่า
หลายคนก็เลยเริ่มที่จะหันมาเปลี่ยนเป็นชิปการ์ดมากขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์เลยค่ะ
เริ่มใช้กันแพร่หลายมากขึ้นในประเทศไทย
เนื่องจากมีความปลอดภัยสูงกว่าบัตรแถบแม่เหล็กแบบเดิม
ธนาคารพาณิชย์จึงทยอยเปลี่ยนเป็นบัตรชิปการ์ด
เพื่อป้องกันปัญหาการปลอมแปลงบัตร

ประชาชนบางส่วนแม้จะพอทราบว่า

สามารถใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน
แต่ยังไม่เข้าใจถึงระบบความปลอดภัย

มันจะกดได้ทุกตู้จริงไหมอะไรอย่างนี้
แต่ว่าจากที่ทราบมาก็คือมันจะได้ทุกตู้ก็ดีขึ้น

แต่ถามว่าคือคือรู้ลึกไหม
ว่ามันว่ามันปลอดภัยกว่ายังไงก็ไม่ได้ทราบอะไรขนาดนั้น
คือก็จะใช้อยู่ในวงเงินที่เรา
อยู่ที่ที่มีความเสี่ยงในในในวงเงินที่เรารับได้
เราคงจะไม่เอาเงินทั้งหมดทั้งปวงของเราเนี่ย
มาลงตรงนี้ซะทีเดียวเราต้องแยกกันไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ระบบชิปการ์ดมีความปลอดภัยกว่าระบบเดิม
เพราะข้อมูลของผู้ถือบัตรจะถูกเก็บอยู่ในชิป
ซึ่งสามารถป้องกันการถูกสกิมมิ่งได้
บัตรเดบิตขณะนี้ซึ่งมีบางส่วนที่เป็นบัตรแถบแม่เหล็กนะครับ
ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นบัตรเดบิตที่มี chip card ทั้งหมดนะครับ

ก็จะเห็นว่าในส่วนที่เป็นหน้าบัตร
ก็จะมีตัวชิปเล็กซึ่งเป็นตัวเก็บข้อมูลต่าง
อันนี้ก็คงเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ที่จะมีเพิ่มมากขึ้นกับคนทั่วไปนะครับ
ส่วนด้านหลังที่จะมีแถบแม่เหล็กนี่ยังสังเกตอยู่

มันเป็นมาตรฐานของทางเครือข่ายที่จำเป็นต้องมีนะครับ
แต่ข้อมูลของลูกค้าทั่วๆไปเนี่ย
ก็จะให้เรื่องความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ

ของผลิตภัณฑ์ทางการเงินมาเป็นเวลานานแล้ว
แต่จากนโยบายสนับสนุนความปลอดภัย
ของการทำธุรกรรมทางการเงิน
ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของภาครัฐก็
มความสะดวกในการใช้บัตรแบบชิปการ์ดข้ามเครือข่าย จากนโยบายที่เกิดขึ้นความปลอดภัยต่างๆอันนี้ก็สามารถจะอำนวยความสะดวกใช้ข้ามธนาคารได้อีก คงจะพยายามเป็นเครื่องมืออันหนึ่งในการที่จะช่วยรณรงค์ลดการใช้เงินสด
มันก็เป็นการเพิ่มคุณประโยชน์ในการใช้ของมัน
ก็สามารถจะการใช้ในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆได้สะดวกมากขึ้นนะครับ
แถบแม่เหล็กเดิมจะยังใช้ทำธุรกรรมทางการเงินได้ตามปกติ
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
โดยธนาคารพาณิชย์ต่างจะทยอยเปลี่ยนเป็นชิปการ์ดให้เมื่อบัตรเดิมหมดอายุ
ซึ่งอาจมีค่าใช้จ่ายตามธนาคารพาณิชย์กำหนด
แต่บางแห่งอาจยกเว้นค่าใช้จ่ายเปลี่ยนบัตรให้เป็นการชั่วคราว
เพื่อจูงใจให้เปลี่ยนมาใช้บัตรแบบชิปการ์ด ชดารัตน์ โภค